ไม่เป็นไรวันนี้เรามีเทรนเนอร์ตัวจิ๋วมาฝากกัน
ไปออกกำลังกายซ้ายขวากับเทรนเนอร์ตัวจิ๋วกันค่ะ

มากันที่เทรนเนอร์หนุ่มน้อยกันบ้างบ้านนี้

คนนี้บอกเลยว่าขวัญใจดิฉันอีกคนนึงเนาะ
เป็นคนตลกนะคะแล้วก็น่ารักค่ะ
บักโพนั่นแหละลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณชาคริสค่ะ

มาช่วยออกกำลังกายผ่านเครื่องออกกำลังกายคุณผู้ชม

มุ่งมั่นสุดในการออกกำลังกาย
ขนาดที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะถามว่าทำยังไง
แม้ยังสั่งห้ามว่าไม่ต้องมาพูดเลยเพราะออกกำลังกายอยู่เดี๋ยวจะเป็นอันตร
กวนแบบนี้หรอ
ส่วนจะมุ่งมั่นออกกำลังกายขนาดไหนไปดูลีลากันจ้า
พูดก็ไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้ออกกำลังกายอยู่ อย่ามันหนีบกึบเลยนะ เลือดออกเลยนะ อ้าว โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เหนื่อยไหมครับออกกำลังกาย อ๋อไม่เหนื่อยอ้าวพูดก็ไม่ได้เห รอครับ ไม่เลย ไม่ต้องมาพูด เดี๋ยวหนีบกึบเลือดออกเลยนะ ใช่ นิ้วก็ขาดตัวข้าก็ขาด เหรอครับ โอ้โห อ่าลูกอะ โอ้โห

มาพูดแม่แอนเข้าไม่ถูกจังหวะเองลูก
ตั้งใจออกกำลังกายอยู่เอาใหม่นะแม่แอนนะเออนะคะออกกำลัง

สาวน้อยคนนี้เธอลุกขึ้นมาออกกำลังกายทันทีเลย
หลังคุณพ่อคุณแม่ไปตรวจสุขภาพ

มองหน้าหมอก่อนกินกินนมลดลงนิดนึงนะ กินข้าวลดลงนิดนึงนะ ออกกำลังกายเยอะๆนะ มองหน้าค่ะ รับปากแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะ
ติ๊กเกอร์โอเคไหม ถึงขั้นที่คุณหมอ บอกว่า มองหน้า หมอก่อนแล้วลดนมลดอาหารแล้วนะ นี่ ไงฝันแล้วนี่
นี่ไงหนูก็ปั่นจักรยานแล้วพี่
พอคุณหมอบอกอย่างนั้นปุ๊บสิ่งที่ทำได้คือนี่เลยจ้า

อ้าวเขามุ่งมั่นไงเขาอยากจะแบบว่าผอมแล้ว
หลังจากที่คุณหมอสั่งลดลดลงหน่อยออกกำลังกายเยอะนี่เลยจ้ะเอาไปดูคลิปเต็มๆ
ยกขาค่ะ sit up ด้วย sit up เออ เออโห Two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
ที่เห็นนี่ก็คือน้องดิสนี่นะคะสาวน้อยดุ๊กดิ๊กนะคะลูกสาวของแม่อุ้มลักษณะนั่นเองค่ะ
สมกับเป็นลูกของแม่อุ้มเนี่ยแหละค่ะเพราะเขาเป็นสาย healthy เป็นไงล่ะคะออกกำลังกายบ่อยมากเป็น

ยกขา เออ ตึงตึงตึง เออชอบมากเลยนะคะลูกเออแข็งแรงจริงๆนะคะ
ปิดท้ายค่ะสาวน้อยคนนี้ค่ะเด็กหญิงมีย่าค่ะ
ลูกสาววัยสองขวบนะคะของแม่มากกี้ค่ะ

มีน้องมีก้าเนี่ยค่ะมาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ

คือสองขวบแบบเด็กไถพยุงได้แล้วอะโอ้นะคะ
เขาเรียกว่าแบบได้ออกกำลังกายกันทั้งบ้านนะคะ
น่ารักแล้วก็แข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ใช่ค่ะช่วงนี้คุณหมอยังไม่ได้บอกให้ดิฉันลดข้าวลดน้ำนะ
ดิฉันก็จะกินไปก่อนแล้วกัน ก็ได้อยู่